คุณผู้ชมครับวันนี้มีอีกหนึ่งความน่าสนใจเราติดตามกันมาอย่างต่อเนื่องก็คือการจัดงานบุญบั้งไฟเราจะเห็นแล้วว่าเป็นงานที่ยิ่งใหญ่แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยก็มีการจัดงานแล้วก็มีผู้คนไปร่วมงานจำนวนมากติดตามพร้อมกันครับ
ขบวนรำเซิ้งลีลาอ่อนช้อย ผสมผสานด้วยความสนุกสนาน ตามแบบฉบับของคนอีสาน แต่งกายด้วยชุดพื้นเมือง ประกอบจังหวะดนตรีพื้นบ้านเร้าใจ ของเสียงพิณและเสียงกลอง ที่ดังสนั่นไปทั่วบริเวณงาน หน้าประรำพิธีของประธาน ในงานบุญบั้งไฟอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ด
เพื่อร่วมประกวดและแข่งขันขบวนฟ้อนสวยงาม ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบ และประกวดตกแต่งบั้งไฟเอ้ใหญ่
รวมถึงประกวดสาวงามผู้ถือป้ายขบวนด้วย โดยผู้ชนะเลิศนอกจากจะได้ถ้วยพระราชทานแล้ว
ยังได้เงินรางวัลอีก สามหมื่น บาทสำหรับปีนี้มีขบวนส่งเข้าประกวดทั้งหมด สิบแปด ขบวน
ภายใต้ความร่วมมือร่วมใจของชุมชนในเขตอำเภอพนมไพรที่จัดขึ้นได้อย่างยิ่งใหญ่และต่อเนื่องเป็นประจำทุกปี
งานที่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นได้ก็เพราะความร่วมไม้ร่วมมือความสมัครใจ ของกลุ่มบุคคลต่างๆนะครับ
ที่รวมกลุ่มกันมาและจัดคณะต่าง
คือไม่ได้กะเกณฑ์ไม่ได้ที่จะ บังคับเพื่อมาจัดงาน
แต่ว่าเกิดจากความศรัทธาของเขาที่จะจัดขบวนเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทครับ
ส่วนความสนุกสนานภายในงานนั้นก็ไม่ต้องพูดถึง
ซึ่งบรรยากาศงานบุญบ้างไฟที่นี่นั้นเป็นไปอย่างสนุกสนานแล้วก็คึกคัก

ท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการจะมาเที่ยวชมงานบุญบ้างไฟ

ในวันพรุ่งนี้ส่วนขบวนแห่นั้นขอ
เชิญท่านผู้ชมมาเที่ยวได้ในปีหน้าในวันขึ้นเจ็ดค่ำในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดครับ
หลังจากนั้นขบวนนางรำและขบวนบ้างไฟทั้งหมด
ก็จะได้รำและนำบ้างไฟไปถวายต่อหน้าองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท
ตามความเชื่อขนบธรรมเนียมประเพณีที่เคยปฏิบัติ
โดยเฉพาะผู้ที่บนบานสารกล่าวก็จะนำบ้างไฟไปถวายในวันนี้ด้วย
เพราะการจัดงานบุญบ้างไฟของอำเภอพนมไพรจุดประสงค์
นอกจากจะขอฟ้าขอฝนต่อพญาแถนแล้ว

และจะจุดบ้างไฟถวายในวันต่อไป
ที่ฐานจุดบ้างไฟบ้านดอนจันทร์ตำบลพนมไพรนั่นเอง
และจากความเชื่อนี้เองทำให้แต่ละปีมีตัวเลขบ้างไฟเพิ่มขึ้น
จะเห็นได้จากสถิติ สาม ปีย้อนหลัง
โดยปีที่แล้วพบว่ามีบ้างไฟจำนวนมาก
เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง หนึ่งร้อย บ้าง
และปีล่าสุดขณะนี้ยอดทั้งหมดยังไม่นิ่ง
แต่ล่าสุดพบว่ามีมากกว่า หนึ่งพันสองร้อย บั้ง จะพยายามให้นึกถึงคุณค่าของวัฒนธรรมประเพ
จริงนะครับมากกว่าเพียงแต่รูปแบบ นะครับซึ่งในของอำเภอพนมไพรเนี่ยก็มีทางหลายภาคส่วนนะครับทางนั้น ท่านในอำเภอทางเทศบาลก็พยายามที่จะ ให้พี่น้องประชาชนให้กลุ่มบุคคลที่ร่วมคณะบั้งไฟเนี่ยได้เล็งเห็นถึงคุณค่านะครับของวัฒนธรรมประเพณีของบุญบั้งไฟพนมไพรของเราเพื่อเป็นมรดกให้ลูกหลานนะครับได้ยึดถือแล้วก็แล้วก็สืบต่อไปในอนาคตต่อไปครับ
งานบุญบ้างไฟความสวยงามของประเพณีพื้นบ้านอีสาน
สืบทอดมาอย่างยาวนานหลายชั่วอายุคน
จัดงานจากความเชื่อที่มีต่อองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่คู่บ้านคู่เมือง
ปกปักรักษาไม่ให้เมืองนี้ประสบพยานอันตราย

จนทำให้ที่นี่มีบ้างไฟเข้าร่วมงานมากที่สุด

และส่งออกไปทุกพื้นที่ในประเทศมากที่สุดอีกด้วย
เรียกได้ว่าวิถีชีวิตของผู้คน

เป็นจุดศูนย์รวมความสามัคคีของคนในชุมชน
ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข สมศักดิ์ศรีชุ่ม ทีมข่าวไทยรัฐ